มาถึงโหมดการเมืองแล้ว ครับ
อุ้งอิ๊งไหว้ขอพรวันเลิกดีพ่อกลับไทย
คือถ้าจะมีข้อสงสัยว่า กลับจริงหรือเปล่า
ถ้าณเวลานี้ ผม ว่าความ เป็นไปได้ สูงมาก ก็ยุบ สภา สักไม่ กี่วัน ก็จบ

หรือคุณผู้ชมว่ายังไงน้ำแข็งว่ายังไง

ก็สูงกว่าครั้งก่อนๆที่ผ่านมา ใช่ใช่
ฟังดูน่าเชื่อถือที่สุดละครั้งนี้

โพสต์ไอจีสตอรี่ล่าสุดนะครับเมื่อคืนนะ

เป็นภาพของนายทักษิณชินวัฒน์นะครับ
ถ่ายรูปอยู่หน้าร้านเสื้อผ้ายี่ห้อดัง
แล้วก็สวมเสื้อตัวเดียวกับที่หุ่นสวมอยู่นั่นน่ะ
แล้วก็นะครับ อะไรนะบอกเวลาอะไรอะเป็นการนับถอยหลังครับ
เหลือเวลาอีกหนึ่งวันหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาที
ที่คุณพ่อจะกลับมาถึงประเทศไทย
โดยในรูปนี้นะครับคุณอุ้งอิ๊งยังแท็กไปถึง

และคุณเอมพินทองทาด้วย

คุณอุ้งอิ๊งได้โพสต์คลิปครับ เป็นช่วงที่นะครับ
นายทักษิณเนี่ยกลับมาแล้วก้มลงกราบผืนแผ่นดินนะครับ
ระบุข้อความว่ากราบแผ่นดินสถานโลกา นะฮะ
แล้วก็มีการแนบนาฬิกานับถอยหลังเช่นเดียวกันนะครับ
ทวนเวลานะครับ คุณตาตาปู่ปูปู่ถึงประเทศไทยนะครับ
ขณะเดียวกันครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณอุ้งอิ๊งนะครับปีนี้ครบสามสิบเจ็ดปีนะครับ
เมื่อวานนี้คุณอุ้งอิ๊งกับกับคุณเอพี่สาวแล้วก็สามีนะฮะแล้วก็เพื่อนเนี่ย
ไปไหว้สักการะสารหลักเมืองครับกรุงเทพมหานคร
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์และขอพรนะครับ
ให้การกลับมาของคุณพ่อของเขานะครับราบรื่นเรียบร้อยและปลอดภัยครับ
คุณอุ้งอิงได้ให้สัมภาษณ์นะครับถึงการเดินทางกลับประเทศไทยของนายทักษิณ
โดยยืนยันว่ากลับแน่นอนครับ พรุ่งนี้กลับแน่นอน
ซึ่งเธอจะไปรับคุณพ่อที่ท่ากาศยานานาชาติดอนเมืองเก้านาฬิกาครับคุณผู้ชม
คุณอุ้งอิ๊งบอกด้วยว่านะครับการกลับประเทศไทยของนายทักษิณ
ถือเป็นของขวัญของทุกคนในบ้านและเป็นของขวัญวันเกิดของตัวเธอด้วย
ยืนยันว่าครั้งนี้กลับแน่ฮะนี่ย้ำสามกลับแล้วนะ
กลับแน่ครับไม่มีการเลื่อนอีกแล้วและการกลับมาครั้งนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองครับ
ปีผ่านอะไรกันมาเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินใจครั้งนี้ของท่าน
เป็นการตัดสินใจของท่านเองไม่ได้มีใครหลอกหรือว่าไม่ได้มีท่านก็ไม่ได้หลอกใครนะคะ
เพราะฉะนั้นการกลับมาครั้งนี้เป็นการตกลงกับครอบครัว แล้วก็ตัดสินใจกลับมาค่ะ
การกลับมาของพ่อไม่ได้เกี่ยวกับ การเมืองหรือเกี่ยวกับพรรคเพื่อไทย
คดีของคุณพ่อต่างก็ไม่ได้เกี่ยวกับการโหวตหรือพักเพื่อไทยใดทั้งสิ้น
แจ้งกำหนดการอีกทีแล้วกันนะครับ
นายทักษิณนะครับจะเดินทางมาด้วยเครื่องบินส่วนตัวจากนะครับท่าอากาศยาน นานาชาติ สิงคโปร์ มาเลี้ยงแล้วนี่คือ
เช้าวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมวันพรุ่งนี้ครับ
และจะถึงท่ากาศยานานาชาติดอนเมืองในเวลาเก้านาฬิกาครับ

จากนั้นนะครับก็จะไปที่นะครับศาลนะฮะเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
คุณผู้ชมเปิดไว้นะ เปิดไว้นะไทยรัฐทีวีน่ะ
ไม่ว่าจะเป็นช่องทางปกติทางทีวีช่อง สามสิบสอง แล้วก็ออนไลน์
ติ๊ก ต๊อกอะไรกดติดตามไว้ให้หมดนะอืม ค่ะ
เพราะว่าพวกเราพวกเราคือผู้บริหารนะครับ
แล้วก็นักข่าวทุกคนได้เตรียมการวางแผนการรายงานข่าว

ช่องทางเลย ทุกช่องทางที่ว่าก็คือพอจบจากข่าวเช้า
โมงครึ่งปั๊บเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูได้ผ่านทางออนไลน์

อันนี้คือเกาะติดคุณทักษิณ กลับไทย ครับ
ทางออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มของไทยรัฐทีวีนะคะ
แล้วหลังจากนั้น๑๑โมงถึง๘๓๐แน่นอนค่ะ

แล้วข่าวเย็นก็ต้องเกาะติดยาวๆตอนโหวตนายกด้วย

คุณอุ้งอิ๊งบอกแล้วนะเรื่องคุณพ่อที่จะกลับไทยใช่ไหม